กับนางเอกสาวคนนี้นะคะมากกี้ราศีค่ะ
เดตความปังกันหน่อยค่ะเรียกว่าปังปังจริงค่ะ
ฟังแรกนะคะก็เป็นเรื่องราวของลูกฝาแฝดนี่แหละค่ะ
ซึ่งเดือนหน้าเนี่ยเดือนสิงหาคมก็จะเข้าเรียนชั้นอนุบาลแล้วค่ะ
โดยค่าเทอมของลูกต่อเทอมเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหมคุณผู้ชม
คือมากกี้เขาบวกลบคูณหารให้แล้วนะคะ
ต่อคนแบบนี้นะคะคนละ สองแสนสี่หมื่น บาท
ซึ่ง หนึ่ง ปีเนี่ยมี สอง เทอมด้วยกันเท่ากับคูณสองนะคะ
คูณคูณสี่เข้าไปนะคะก็เป็นเก้าแสน
หกโอ้โห ค่าเทอมเฉียดล้านล่ะค่ะ
ทำเอายายเหน่งออนศรีแม่ของคุณมากกี้
เอาอย่างนี้เดี๋ยวยายจะขอสอนเองที่บ้านละกัน
โอ้นะคะซึ่งล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้ได้เจอคุณมากกี้
พอทราบว่าค่าเทอมลูกโอ้โหแพงตกใจเลย
แต่โชคดีนะคะที่ค่าเทอมของฝาแฝดเนี่ย
คุณปู่นะคะพ่อของคุณป๊อก

ด้านโรงเรียนหลักนะคะก็เลือกเพราะว่าใกล้บ้านเนี่ยค่ะ

เพราะว่าเธอก็เรียนอินเตอร์มาเหมือนกันนะคะ
ไปฟังความรู้สึกนะคะคุณแม่สุดสวยหน่อยค่ะ แรงเหมือนกันเนาะ เห็นเห็นยอดแล้วตกใจ ตกใจเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ ค่าเทอมตอนสมัยเรา
เราก็ว่ามันก็แพงแล้ว
ปีหนึ่งมีสองเทอมสองแสนสี่บวกกันเป็นสี่แสนแปด
สี่แสนแปดสองคนก็เกือบล้านนะคะ

ซึ่งเราเลือกโรงเรียนอินเตอร์
เพราะเราก็เรียนโรงเรียนอินเตอร์มาอะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนี้คือโชคดีคือคุณปู่เป็นคนรับผิดชอบ กราบคุณปู่จริงๆเลยนะคะน่ารักมากค่ะส่วนบ้าน

แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ข้างในเธอและสามีเป็นคนจัดการเอง

สรุปคุณมากกี้บอกว่าไม่มีทะเลาะกันเลยค่ะ
เพราะว่าต่างคนต่างมีมุมที่ชอบแตกต่างกันไป

เพราะว่าบ้านหลังนี้เขามีพื้นที่ให้วิ่งเล่นด้วย

คุณปู่ออกค่าสร้างบ้านให้
เฟอร์นิเจอร์ข้างในจัดการเอง

ตรงที่เป็นส่วนรวมให้มันแบบประมาณไหน
แล้วพี่ป๊อก็จะมีโซนที่เป็นของเขา

แล้วของเราก็จะมีโซนที่เป็นของเรา นะคะ มากกี้ก็ฝากขอบคุณนะคะ คุณปู่ด้วยนะคะ ทุกอย่างเลย นี่ไหว้ประหนึ่งว่าเป็นญาติเขาแล้วนะ ช่วงนี้อาจจะเห็นหน้า คุณมากกี้ตามอีเวนต์บ่อยๆนะ รับงานเยอะขึ้น ค่ะ อืม